สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวมากันสามคนสามโตนะ แล้วตรงตรงด้วยนั่งตัวตรงกันด้วยเลย
เจอผมชนะคุณชิสาและน้องดาวสุพัสรานะครับ ค่ะ
วันนี้นะคะมีหลากหลายข่าวมาให้คุณผู้ชมดูแล้วก็อย่าลืม
ดูแล้วอยากแสดงความคิดเห็นไลน์หน้าจอเราก็มีให้แสดงความคิดเห็นได้นะคะ
ทุกทีแล้วฟุตบอลโลกเนี่ยใช่ไหมล่ะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทีมไหนโตไหนได้แชมป์

ทักทายกันมาได้นะฮะ ไปเรื่องแรกฝากเตือนกันหน่อยบางคนหยุดยาวช็อปช็อปช็อป โอนโอนโอน ค่ะ อุ๊ย

ใช่แล้วล่ะครับจะโอนไม่ได้ว่าหรอกแต่โอนให้ถูกเพราะมันมีอุทาหรณ์
คนโอนเงินผิดโอนผิดเป็นแสนแต่ยังเคราะห์ดีได้คืนฮะ
โอ้โหบทเรียนราคาแพงจริงถามว่าแพงแค่ไหน
แพงเป็นแสน ถูกคุณชิสาโอ้โหคุณสุภัสราดูไว้ด้วยนะคุณจะช็อปเยอะโอนบ่อย
ของฉันหลักสิบค่ะ ซื้อของทีละยี่สิบสามสิบพอค่ะ
แล้วแต่ละคนก็ช็อปหลากหลายกันหลักราคากันไปแต่นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ที่เขาบอกว่าเขา โอนเงินผิดเป็นแสนเจ้าของไปตามคืนได้นะ
ที่บ้านของชายคนหนึ่งที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เรื่องราวเป็นแบบนี้ครับคนที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาน่ะสะเพราเองเขายอมรับช่วงนั้นเวลานั้นเขาโอนเงินผิดไป
แล้วเขาเนี่ยดูแค่ชื่อหน้า แต่ไม่ทันได้ดูนามสกุล ค่ะ
ก็คือเวลาโอนเงินนะครับมันจะมีเหมือนกับว่าให้ยืนยันการโอนถูกไหม
ให้เช็คเลขบัญชีเลขชื่อเพราะไม่ใช่เลขชื่อให้เช็คเล็ก
โอ้โหของเผาไฟปากผมเป็นอะไรวะเนี่ย ให้เช็ค ที่ ชื่อของ ผู้รับ เช็ค ชื่อ เออ
ซึ่งตอนนั้นที่เธอบอกว่าเธอเช็คแล้วเนี่ยชื่อของผู้รับมันเป็นภาษาอังกฤษ
เธอก็ไล่ดูแค่ชื่อหน้าแต่ดันลืมดูนามสกุล
มันก็เลยโอนผิดไปที่ปลายทางนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
เธอน่ะบอกว่าอุ้ยตายแล้วทำยังไงดีอย่างแรกเธอก็โทรไปแจ้งกับทางธนาคารก่อน
ธนาคารบอกว่ายังไม่สามารถไปอายัดบัญชีของเขาได้นะ
ยังไงซะแนะนำให้ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความกับคุณตำรวจก่อน
เดี๋ยวนำใบแจ้งความมาเดี๋ยวทางธนาคารจะติดต่อให้เอง
แล้วเมื่อไปแจ้งความกับทางคุณตำรวจนะครับ
คุณตำรวจบอกว่าแบบนี้ว่าก็รับรับเรื่องแจ้งเอาไว้ก่อน
แต่อย่างนี้แนะนำให้ผู้เสียหายเนี่ยพยายามตามเองด้วย
มันจะได้เป็นการเร่งรัดในเรื่องของระบบ
เธอนะครับผู้เสียหายก็เลยไปหาในทะเบียนราชแล้วก็ได้เบอร์มือถือมา
ตอนแรกโทรไปไม่มีคนรับสายแต่เธอไม่ย่อท้อฮะ
เธอบอกว่าเธอไปขอเบอร์ของผู้ใหญ่ บ้าน สวัสดีค่ะ เรื่อง
แล้วโทรไปสอบถามเลยนะว่าบุคคลที่อยู่ในบัญชีเนี่ยคนนี้เป็นลูกบ้านของคุณใช่ไหม
เมื่อได้รับการยืนยันจากผู้ใหญ่บ้านแล้ว
เธอครับลงทุนฮะขับรถจากขอนแก่น

ขับไปที่นั่นเลยฮะไปในคืนวันนั้นเลยวันที่ไปแจ้งความนั่นแหละ
แล้วก็ไปเจอกับเจ้าของบัญชีที่เธอโอนผิดไปให้ซึ่งเป็นผู้ชาย
แล้วคนที่เขาได้รับเงินที่โอนผิดไปน่ะ
เล่นกดเงินสดมาแสนบาทเอามาไว้ที่บ้าน
แล้วถามว่าทำไมต้องโอนออกมากดเงินออกมาแบบนั้นล่ะ
ตัวเจ้าของบัญชีเขาบอกว่าเฮ้ยก็เอามาเฉยไม่ได้คิดจะเอาไปทำอะไรหรอก

กลัวอยู่ในบัญชีแล้วไม่ปลอดภัยว่างั้น
แต่สุดท้ายเจรจากันรู้เรื่องยังเคราะห์ดียังโชคดีฮะ
สุดท้ายได้เงินแสนนั่นคืนซึ่งตัวเธอเองยอมรับว่าเป็นคนโอนผิดใช่ไหม
เธอเองนะก็มอบเงินห้าพันบาทให้กับบัญชีที่โอนผิดด้วยนะ
ค่ะก็ดีเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการให้สินน้ำใจเขาที่เขาช่วยเก็บไว้ให้

ครับแล้วสุดท้ายเรื่องนี้เธอเอามาแชร์ในโลกโซเชียล
คนนะมาคอมเมนต์กันเยอะเลยบอกว่าบางคนไม่ได้คืนหรอก
บอกพี่คนนี้ถือว่ายังโชคดีอยู่นะ

เออพูดถึงถ้าเกิดว่าไม่คืนขึ้นมาแล้วมีการสืบทราบแล้วว่าเงินนี้ได้มาเนี่ยจากการที่โอนผิดจริง

ก็จะต้องถือว่ามีความผิดในเรื่องของการยักยอกนะ

แต่กว่าจะไปถึงกระบวนการนั้นต้องยอมรับว่ามันนาน

เพราะฉะนั้นเวลาจะโอนเงินให้ใคร
เช็คให้ดีครับคุณผู้ชม ไม่เคยโอนผิด แต่รู้สึกผิดเสมอที่โอนไป คนนี้โอนบ่อย ไม่ทันแล้วค่ะ

ถ้าฟังจากที่คุณลุงเขาบอก

แล้วทำไมขาแว่นมันหักมันขาด

จะไปถึงดวงจันทร์จะไปถึงดาวอังคารแล้วเนี่ย
เอาฟังเราเล่าเนี่ยเราเราพูดอำขำนะคุณผู้ชม
แต่ก็ให้ใจเย็นทั้งฝั่ง ลูกค้าแล้วก็คนขายด้วย

คือเรื่องนี้ถูกแชร์โดยเจ้าของร้านแว่น
เขาบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วงเย็นสี่โมงเย็น
คุณลุงคนนี้เข้ามาในร้านแล้วก็บอกว่าซ่อมแว่นได้ไหม
เขาก็เลยขอดูก่อนนะครับลุงแว่นมันเป็นยังไง
ปรากฏว่าแว่นลุงเก่ามาก
เก่าขนาดไหนให้คุณผู้ชมนึกภาพตามนะคะ
ลักษณะมีคราบเกลือเต็มไปหมด
คุณพูดคำนี้เลยขี้เกลือ
แล้วขาแว่นมันก็หักแบบหักแบบเชื่อมไม่ได้แล้วอะ
มันเป็นไปได้นะ ซึ่งทางร้านเขาเขาเสนอยังไงบ้างครับ อ่า
คือเขาก็เลยแนะนำคุณลุงเอาอย่างนี้ไง
เปลี่ยนกรอบแว่นไหมแต่ใช้เลนส์เดิมนี่แหละ
เปลี่ยนกรอบไงมันหามันหาขาใหม่มาเติมให้ไม่ได้

ราคามันต่างกันไหม ราคาพอๆกันไงเขาก็เลยแนะนำแบบนี้ไง
แต่คุณลุงบอกไม่เอาจะเอาขาใหม่ประเทศไทยมันแย่
อยากประท้วงบริษัทไปทำเรื่องทำขาเทียมดวงไปดวงจันทร์นาซ่า
ก็คือเหมือนที่คุณผู้ชมได้ฟังไป เปรียบเทียบไปแบบนั้น
เจ้าของร้านเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะยังไงนะมันเริ่มบานปลายแล้ว
เริ่มคุยไม่รู้เรื่องเขาก็เลยตกลงกับคุณแม่คุยกับคุณแม่
คุณแม่ก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมเชิญคุณลุงออกจากร้านไป
พอคุณลุงเดินออกจากร้านไปก็ไปยืนเอะอะโวยวายอยู่ที่หน้าร้าน

เขาก็เลยกลัวว่าด้านนอกจะมีการถ่ายคลิปเอาไว้
จะมีการเข้าใจผิดตัวเขาเองก็เลยเป็นเจ้าของร้านไง
รีบออกมาชี้แจงค่ะ

โดยเฉพาะอย่างนี้คุณลุงผมเข้าใจแว่นคุณลุงมันเก่าแล้วบางทีคุณลุงอาจจะรักแว่นของเขา

ความพอดีใต้ตาตรงจมูกอะไรคือคุณลุงบอกพอดีแล้ว

เข้าใจแหละแต่ว่าก็ต้องเข้าใจความเป็นจริงด้วย
ว่ารุ่นนี้มันไม่ผลิตแล้วใดก็ตาม
แว่นใหม่ดีที่สุดคุณลุงเชื่อผม
หวังว่าคงจะตกลงกันได้อย่างลงตัวนะคะ
ส่วนเรื่องของมิจฉาชีพเราก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูเอาไว้หน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มากันหลากหลายวิธี
อย่างรายนี้นะคะเป็นผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มา
ทำทีเป็นรถล้มแล้วก็เรียกค่าเสียหายค่ะ

เราก็ตกใจสิอ้าวใครเกิดอุบัติเหตุอะไรใช่ไหมคะ

ขี่มาดีอยู่ดีล้มลงไป

เจ้าของบ้านเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงหมาก็เลยวิ่งออกมาดูเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์ถัดจากคลิปที่เราเห็นก็คือว่า
ผู้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่นะคะ
ลักษณะเป็นผู้หญิงผมสั้นสูงประมาณ๑หกสิบเซนติเมตร
แล้วก็แกล้งล้มล้มไม่แรงหรอกเบาอะ
แล้วก็หยิบฟันปลอมที่หักแล้วพร้อมกับแว่นตาแตกออกจากกระเป๋าเสื้อ
เอามาโยนทิ้งเอาไว้ข้างรถมอเตอร์ไซค์

หาว่าอะไรหาว่าหมานี่แหละวิ่งตัดหน้าแล้วทำให้เธอรถล้ม
เดี๋ยวนะ แต่เราเห็นจากภาพในกล้องวงจรปิด เออ
หมามันนอนอยู่เฉยนะ

หมาบอกมันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยอะ
ฉันก็ยืนอยู่หน้าบ้านของฉันดี

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านดอนสาลีอำเภอบ้านแพรจังหวัดราชบุรีนะคะ
ทีนี้เจ้าของบ้านดูแล้วแม่ไม่ได้ไม่น่าจะใช่ละ
ก็เลยไปเปิดวงจรปิดดูค่ะ
พอดูปุ๊บเท่านั้นแหละรู้เลยว่าอยู่ดีเธอก็ล้มเอง

อยู่ดีก็มีเพื่อนอยู่ดีก็มีมิตรมาหาถึงบ้าน
มิตรที่ว่านั่นก็คือมิจฉาชีพอะสิ
สุดท้ายพอมิจฉาชีพคนนี้รู้ตัวว่าหลอกไม่ได้แล้ว
รู้ตัวว่าความจริงก็คือว่าเขาไปเปิดวงจรปิดดู

อยากจะนำคลิปนี้มาเตือนไงว่ามิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบ

เห็นไหมกล้องวงจรปิดมีประโยชน์ติดไหมคะ

เรื่องของผู้ใหญ่เวลาเขารู้สึกน้อยใจลูกหลานมาเนี่ย
อันนี้เรื่องใหญ่นะต้องดูแลจิตใจให้ดีนะครับ
เพราะว่ามีคุณแม่คนหนึ่งฮะโทรไปหาลูก
แล้วด้วยความที่ว่าลูกน่ะยุ่งอยู่ไม่ทันได้รับสายค่ะ
พอลูกจะโทรกลับแม่ไม่ยอมรับสายแล้ว
แล้วติดต่อกันไม่ได้ถึงสามวัน

ต้องโทรไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกู้ภัย
ช่วยไปดูแม่ผมที่บ้านให้หน่อยครับ

ตำรวจกู้ภัยก็มาเลยเป็นไงล่ะความน้อยใจเป็นเหตุแท้ๆเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นในแถวเขตเทศบาลเมืองแพร่ฮะทีมกู้ภัย

โรงพยาบาลแพร่รามเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากได้รับ

จังหวัดไม่ได้อยู่ที่แพร่หรอกแล้วไม่สามารถ
ติดต่อคุณแม่ได้สามวันแล้วนะ
แล้วแม่เขาอายุเยอะแล้วเจ็ดสิบสามปี

เจ้าหน้าที่ไปถึงอยู่หน้าประตูรั้วบ้านนะเนาะเห็นแล้ว

ได้ยินเสียงทีวีนั้นลอดออกมา

สุดท้ายมีผู้หญิงคนนี้เดินออกมาพร้อมเสื้อ
ลิเวอร์พูลสีแดง อ๋อดูบอลแน่แหละ

ก็คงเชียร์บอลนะนะ อ้าวนี่นี่นี่พอผู้หญิงคนนี้เขาเห็นนะ
ทั้งรถกู้ภัยรถตำรวจ
งงสิครับมากันทำไมดิฉันไม่ได้เรียกคุณมา
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปเล่าให้ผู้หญิงคนนี้ฟังว่า
นี่นี่นี่แม่รู้ไหมลูกน่ะไหว้วานให้พวกผมมา

แม่ก็บอกว่าจริงเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้
มีลูกชายเนี่ยสองคนแล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัวใช่ไหม
ทำงานอยู่ต่างจังหวัดกันก็ไม่ค่อยได้เจอกันหรอกครับ
บางทีก็โทรคุยกันบ้างหลังโทรคุยก็ไม่ค่อยได้คุย
ไม่รับสายแม่บ้างแม่งอน ก็เลยไม่ได้คุยกันมาสามวัน อ๋อแม่
ตัวลูกเองก็เป็นห่วงสุดท้ายฮะตัวลูกเนี่ยนะฮะโทรมาหากู้ภัย
แล้วคุยบอกว่าสรุปไปบ้านผมแล้วใช่ไหมแม่ผมเป็นยังไงบ้าง
กู้ภัยบอกก็เนี่ยยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยกู้ภัยก็เลยยื่นมือถือของกู้ภัยที่กำลังคุยกับลูกอะ
ให้กับคุณแม่มันก็เลยเป็นภาพอย่างที่เราเห็นในตอนแรกนี้
ตอนที่คุยกันตอนนี้ เนี่ยแม่น้อยใจบอกทำไมฮะโทรไปไม่รับเลย
ต้องรอให้แม่ตายก่อนหรือไง เอ้ยแม่แม่อยู่คนเดียวเนี่ย
นั่นคือความในใจของคนเป็นแม่อันนี้เรื่องจริงนะ
แม่ผมก็เคยงอนผมแต่ไม่ใช่เรื่องรับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะ
ไปพูดผิดหู กินซุกี้กันวันนั้นน่ะ ยังไงยังไง
แล้วไปซื้อยี่ห้อน้ำจิ้มผิดจากที่เราเคยกิน
เราก็บอกว่าทำไมไปซื้อยี่ห้อนี้มาล่ะปกติกินอีกยี่ห้อนึง
แม่บอกว่า โอ้โหโมโหงั้นก็ไม่ต้องกิน
เช้าวันรุ่งขึ้นขับรถกลับพิพิโลก แล้วไม่มากรุงเทพเป็นเดือน

เพราะคุณไม่พอใจไปว่าแม่ซื้อมาผิด ก็ยี่ห้อนั้นมันอร่อยคำไหนคำนั้น
เอาจะได้จำไว้เออ
ทีนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปดูการทวงหนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกะจะไปทวงหนี้อดีตแฟน
เพราะอดีตแฟนช่วงที่เป็นแฟนกันเนี่ย
เอาเงินไปเล่นพนันจนหมดไปหมื่นเจ็ดอะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเธอก็จะกะไปทวงนะคะแต่เงินไม่ได้
ได้หนี้ค่ะปั้นเข้าหนี้เลยค่ะ

ภาพกล้องวงจรปิดวุ่นวายมากวุ่นวายมากนะคะ
รวมถึงภาพก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เป็นสีขาวดำ
แต่เอาแบบนี้ละกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หน้าร้านคาราโอเกะค่ะที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
จะเห็นว่ามีการยื้อยุดฉุดกระชากเก้าอี้
ซึ่งคนที่ถือเก้าอี้เป็นผู้ชายสวมเสื้อดำนะ
ก็คืออดีตแฟนนั่นแหละและหลังจากนั้นเนี่ย
เอาทุ่มไปเจอหมัดไป โอ้โห
คนที่ผู้ชายเสื้อดำต่อยก็คืออดีตแฟนตัวเอง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่ทุ่มแปดธันวาคมค่ะ
ทีมข่าวหลังจากเห็นเรื่องราวนี้แล้วลงพื้นที่เลย

ชื่อว่าคุณสานะอายุยี่สิบห้าปี
เล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุเป็นแฟนเก่า
ช่วงคบกันยืมเงินไปเล่นการพนันหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท

แต่พอเลิกกันแล้วทวงคืนแต่เงียบเลย

แฟนเก่าทักทักมาว่าอยู่ไหนอะเธอก็เลยบอกอยู่
เธอเฉินท่าไม่ดี
รุนแรงค่ะเธอเห็นท่าไม่ดีตัวเธอเองนะยกเก้าอี้พลาสติกขึ้นมาป้องกันตัว
แต่ผู้ชายอดีตแฟนเนี่ยปรีเข้ามา

โอ้โหเอาหลังเกิดเหตุเธอก็ไปแจ้งความนะคะ

และช่วงชุลมุนเธอไปตีไฟเลี้ยวรถฉันเสียหายด้วย
เธอก็บอกไม่ได้ตั้งใจมันชุลมูล

เออเอาอย่างไรก็ตามนะคะ
นางสาวสาบอกว่าตอนนี้หวาดกลัวไม่กล้าไปไหนคนเดียวค่ะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุข่มขู่ว่ามีปืนนะ
กลัวว่าจะย้อนกลับมาทำร้ายร่างกายค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันนะเรื่องนี้นะคะคุณตำรวจจัดการให้ที
เรียกสองฝ่ายมาคุยกันจะได้เคลียร์ทั้งในเรื่องหนี้
แล้วก็เรื่องของทำร้ายร่างกาย ใช่ค่ะ
เรื่องของความวุ่นวายต่างคุณตำรวจก็ต้องเคลียร์เยอะ
อย่างเรื่องของมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบข้อความ
วันนี้ก็เลยจะนำข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่า
เป็นยังไงมีวิธีสังเกตยังไงบ้างค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตั้งใจฟังตั้งใจจดหรือจะถ่ายภาพนี้
เอาไว้แชร์กันก็ได้นะคะคือมิจฉาชีพเนี่ยมันมักจะปลอมตัว
เป็นธนาคารเป็นหน่วยงานองค์กรต่างส่งข้อความให้เรามากดลิงค์
จิ้มลิงก์ต่างเพื่อที่จะสมัครสินเชื่อบ้างแหละ
กู้เงินบ้างแหละหรือว่าบอกว่าคุณโชคดีได้รับรางวัลบ้างแหละนะคะ
ซึ่งทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเนี่ย
เพื่อนเราไหมคนรู้จักเราหรือเปล่าหรือว่าเบอร์หน่วยงานไหนบ้าง
ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นของจริงมันจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษหน่วยงานนั้นเลย

หรืออย่างที่สองค่ะ advance ขึ้นไปอีกมันจะ ออกแบบหรือว่าตั้งชื่อเว็บไซต์ให้คล้ายกับของจริง

มันจะเปลี่ยนข้างหลังยังไงต้องลองสังเกตดูนะคะ

อย่างที่สามค่ะจะเป็นข้อความที่ส่งมาในลักษณะว่าทำให้เราวิตกกังวล

เช่นธนาคารแจ้งให้คุณอัปเดตข้อมูลทันที

ระวังจะถูกแฮ็กข้อมูลขอให้คุณรีบแก้ไขทันทีในลักษณะแบบนี้

หรือข้อความที่สี่กระตุ้นให้เราอยากได้

ยกตัวอย่างคุณได้รับสิทธิพิเศษคุณได้รับรางวัล

ทั้งที่ฉันไม่เคยไปสมัครไปเล่นเกมใดจะมาได้รางวัลยังไง

หลักจำนวนเงินจะเอามาล่อหลักแสนหลักหมื่นอะไรประมาณนี้

ทบทวนดีก็อาจจะถูกหลอกเนาะ
อย่างที่ห้านะคะเร่งเราให้เราคลิกข้อความในลักษณะรีบอัปเดต
อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะตัดสิทธิ์บัญชีเรา
ต้องภายในหมดเขตภายในวันไหนมันก็จะบอกเราแบบนั้น

ข้อสุดท้าย รีบจิ้มเลยใช่ไหมแต่ว่าต้องดูให้ดีก่อนนะคะ จิ้มลิงจิ้มลิงเลยค่ะ
สุดท้ายค่ะให้สังเกตว่าข้อความนั้นขอข้อมูลส่วนตัวไหม
ถ้าขอข้อมูลส่วนตัวเช่นเบอร์โทรศัพท์หมายเลขบัญชี
ปลอมแน่นอนนะคะดังนั้นก็ระมัดระวังให้ดีค่ะ
แล้วขอบคุณข้อมูลนี้ด้วยจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยค่ะ
ได้รับข้อความที่เป็นข้อความจริงจากธนาคารนะคะ
อ่าแล้วก็โทรได้เลยนะ ใช่ค่ะ โทรได้เลย
ดูแลตัวเองกันหน่อยเรื่องของสุขภาพเพราะช่วงนี้หลายคนนอนดึก
ดูบอลอันนี้บางคนชอบมองข้ามจริงดูบอลไม่เป็นไรนอนน้อยแต่ก็นอนนะ
ไม่ได้นะถ้านอนน้อยมากเข้าเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ
เล่ากันให้ฟังแบบนี้ต้องมาเตือนกันหน่อยเพราะว่าทางสาธารณสุขนะครับ
เตือนว่าช่วงบอลโลกนะอย่ามัวแต่ลุ้นทีมโปรดนะจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
คือเอาจริงนะถ้าสักคู่สี่ทุ่มมันยังพอไหว
พอไหวถึงเที่ยงคืนไง เออ แต่ถ้าตีสองเมื่อไหร่อะ
หลังจากนี้มันจะมีแต่คู่ตีสองไงมันรอบรองแล้วอะ ใช่
มันก็ต้องหาวิธีการให้ดีควบคุมในเรื่องของสุขภาพ
ถามว่าจะไปควบคุมได้ยังไงถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณต้องนอนดึก
อย่างสมมุติคืนนี้เตะแล้วตีสองคุณต้องนอนตั้งแต่ตอนไหน
ทุ่มหกโมงนอนก่อนเลยไหม เออแต่ละคนจะมีวิธีการที่แตกต่างกันใช่ไหม ดิฉันนอนสามทุ่ม
เพราะงั้นนะครับถ้านอนน้อยแล้วก็โอ้โหเขาว่ากันว่ามีความเสี่ยงจะหัวใจวายได้
แล้วยิ่งดูบอลตื่นเต้นตื่นเต้นผู้สูงอายุรวมผมด้วยคนหนึ่งก็ได้
ใช่ไหมมันมีโอกาสนะเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะดูบอล
หรือว่าเรารู้ตัวแล้วว่าเราสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนอนไปก่อนไม่เป็นไร
หรือถ้าจะทำให้ร่างกายเราดีดื่มน้ำเยอะกินอาหารให้ตรงเวลา
อย่าไป อดอาหารเด็ดขาดอันนี้มันจะทำให้ร่างกายเราเสี่ยงหนักไปกว่าเดิม
ยังไงซะติดตามกันด้วยนะครับกับรอบสี่ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศ
อาเจนติน่าโครเอเชียโมร็อกโคและฝรั่งเศส
ใครจะเป็นแชมป์ อะเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองดูไหมล่ะ ไม่รู้
มาลุ้นรับโชคกับเราก็ส่งกันมาได้ว่าสี่ทีมที่ผมพูดไปนะคุณว่าใครจะเป็นแชมป์
เหลือน้อยแล้วตัวเลือกตัวเลือกคุณน้อยนะตอนนี้
เพราะฉะนั้นนะครับร่วมส่งไปรษณียบัตรมาลุ้นของรางวัลกับเรา
รวมแล้วมูลค่าสิบห้าล้านบาทเลยนะสุพัสรานะ

คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกไทยผลได้นะ

เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมย้ำเรื่องของวันเวลา
คุณต้องส่งก่อนวันนั้นนะ

ก่อนวันที่สิบเจ็ดธันวาคม

แล้วเราจะเช็คความถูกต้องเรื่องของทีม
ดูก่อนเลยทายมาถูกทีมหรือเปล่าที่ได้แชมป์

ใช่ค่ะต้องให้อยู่ภายในวันที่สิบเจ็ดธันวาคม

จะเอาปริศนียบัตรมากองรวมกันนะ

ต้องส่งมาเยอะเพราะจะได้มีสิทธิ์ลุ้นเยอะค่ะ

ทีนี้พูดคุยกันเรื่องของฟุตบอลแล้วสมองมันเครียด

ไปที่ไหนนะคะติดตามพร้อมกันในช่วง

และคนที่รีวิวและทำให้เรารู้ว่าข้าวมันไก่จานใหญ่ขนาดนี้ ยี่สิบ บาท
อยากตัวแตก แอก แอก อับเอียกิน ข้าวมันไก่ กันวันนี้

อยากตัวแตกแดกกับเบียร์ เอาแคปชั่นเขาบอกว่าข้าวมันไก่ยี่สิบบาทคน ตกอก ตกใจหมดเลยนะคะ อันนี้มันเป็นชื่อเขา ร้านเขาจะ เป็นของ แซ่บของโคกบ้านไก่ เขาจะ
แล้วมันก็จริงด้วยชื่อร้านข้าวมันไก่โอชินอยู่ริมทางแถวแถว
บางใหญ่ เออบางใหญ่ได้กินข้าวมันไก่จานใหญ่จริง
เป็นขวัญใจของชาวบางใหญ่เลยเขาบอกอร่อยด้วยถูกด้วย
ข้าวมันไก่ต้มในคลิปได้เนื้อมาเยอะย้ำว่าจานละแค่ยี่สิบ

ใครที่อยากไปสัมผัสจานละยี่สิบบอกเลยผ่านไปแถวนั้นแวะชิมได้เลยนะคะ โอ้โห ค่ะ ยี่สิบบาท
เอง แล้วจานแบบนี้เอาจริงๆปกติมันต้อง สี่สิบ ห้าสิบ เลยนะเห็นทั่วไปอะ คุ้มเลย
ขายแค่ยี่สิบบาทเอง คุณผู้ชมไปดูความสนุกกันหน่อยกับเรื่องของการแข่งขัน ยี่สิบจริง
แข่งสายกางเกงโดยที่ไม่ต้องใช้มือ เขาทำได้ยังไงติดตามในช่วงของสกิด ยิ้มอุ้ยยังไงล่ะ สกิดยิ้ม
เก่งดูผู้ชายคนนี้นะแล้วดูผู้หญิงคนนี้
สีน้ำเงินกับสีแดงคู่กันโอ้โห
โอ้โห ขาแกมีกระดูกหรือเปล่านะ
เหมือนนักยิมนาสติกลีลาใหม่ยังไงก็ไม่รู้
ดูท่าไถกับพื้น
แล้วสามารถทำได้ใส่จนได้

เออมันต้องยังไง คุณทำคลิปบ้างไหมลงติ๊กต๊อกบ้างไหม
โอ้โหถ้าผมทำแล้วก็กระดูกกระเดี้ยวผมจะหลุดเอานะ

คุณชนะคือคงไม่สามารถดึงกางเกงขึ้นมาได้

ครับก็ใส่ปกติดีที่สุดครับแต่เก่งจริง
ขอขอบคุณภาพนี้ที่มาสร้างรอยยิ้มความสนุกสนานให้กับเรา
อีกเรื่องหนึ่งที่จะมาสร้างรอยยิ้มให้กับเราก็คือ

เด็กเด็กคุณลูกกับคุณพ่อนี่แหละเขาเล่นกัน
เล่นแบบไหนที่ทำเอาคุณพ่อขำไม่ออกไปดูจ้า

ท่อเสียงดังอะ โดนเขานี่เลย หยุม หยุมหน้าด้วย
ฝ่าเท้าน้อยของลูกนี่แหละ
เท้าปิดปาก อืม อุดปากไว้
คือพ่อเขาคงยังไม่รู้อะตอน แรกไปไปเหยียบ ว่า
อย่าบอกว่า เหยียบมาหรือเปล่าเพราะเตียงเด็ก
ส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่อะไร ของเหลว เออแล้วมาเหยียบหน้าพ่อโอ้โหจุลินทรีย์และแลคโตบาซิลลัส สายพันธุ์ที่หมดอายุแล้วทั้งนั้นเลย เลอะเทอะ ของเหลวสีเหลือง โอ้โหเข้าสู่ร่างกายคุณพ่อทันทีเออแต่ว่ายังไงก็ตามคุณพ่อกับคุณลูกยังไงเขาก็รับกันต่อให้จะเป็นสิ่งปฏิกูลอะไรคุณพ่อรับได้รับไหวนะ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

เลยนะคะในช่วงชุมชน ต้อง แชร์ ชุมชนต้องแชร์
คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเจอดาวสุภาษราที่ไหน
สนุกสนานที่นั่น วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ฝรั่ง
มากินครัวซอง มาดูหอไอเฟลเฮ้ยไม่ใช่ นั่นฝรั่งฝรั่งเศ

ทอน บ้านพี่อยู่ฝั่งกระโดนบ้านน้องอยู่ฝั่งกระเด

เรื่องของเรื่องจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชุมชนกุดีจีน
อยู่ริมฝั่งแม่น้ำด้านนู้นเห็นไหมคะ
ชุมชนกุฎีจีนเขามีเรื่องราวที่หลากหลายค่ะ

พิพิธภัณฑ์บ้านกุดีจีน
อยากรู้ประวัติความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้

ไปหาคำตอบกันด้านในเลยค่ะ

วันนี้มาถึงชุมชนกุดีจีน
เขาบอกว่าถ้าใครอยากจะรู้ประวัติความเป็นมา

และสองต้องมาดูที่พิพิธภัณฑ์กุฎีจีน

โปรตุเกสเป็นชาติยุโรปชาติแรกที่เข้ามา
ที่อยุธยาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาค้าขาย

อันนี้มันจะเป็นเส้นทางของเราที่เดินทางจากลิสบอนมาถึง
เขาจะจอดที่มะละกาสุดท้าย

บรรทุกสินค้าบรรทุกคนบรรทุกอาหาร

ป้าตองคะหนูเห็นป้ายตรงเนี้ยค่ะ
ยังไงคะมะละกอมีความสัมพันธ์กับโปรตุเกสยังไงบ้างคะเนี่ย?

พวกสารพัดพริกทั้งหลายเนี่ยเขาก็มาจากโปรตุเกส

ขนมหม้อแกงขนมสังขยาขนมปัง
แต่เอาเป็นว่านี่คือส่วนผสมที่ลงตัวแล้วกัน
ป้าตองคะไปเห็นขนมกุดีจีน

ตอนนี้บอกใบ้ให้ว่าหลานแม่เป้าค่ะ
สนุกดี ใช่ไหม

โอ้ยนี่ไงค่ะ
ร้านที่ตามหาร้านขนมฝรั่งหลานแม่เป้า
รักสายันน้อยๆแต่รักสายันนานๆนะ
เข้าหรือเปล่าดาว

นี่แหละค่ะร้านขนมฝรั่งที่เราตามหา
ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ไปค่ะ Vegetable ก็ไม่บอก ผักก็ไม่บอก สวัสดีค่ะ พี่แหม่มนะคะ แต่นัดไว้ พี่แหม่มคัทลียานะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่แหม่มค่ะ
มาวันนี้อยากรู้ว่าเจ้าขนมกุฎีจีนที่มาที่ไปเขา เป็นยังไง
ทำไมเขาชื่อกุฎีจีนพี่แหม่มอยู่ที่นี่นานหรือยัง

เดี๋ยวนะขอทีละคำถามได้ไหมคะ

มาค่ะคุณผู้ชมขั้นตอนแรกของการทำขนมฝรั่ง
หรือว่าทำขนมกุรีจีน
มีไข่แต่หนูสังเกตว่านี่คือไข่เป็ด

สูตรของชาวโปรตุเกสส่วนใหญ่เราจะใช้กันไข่เป็ด

นั่นน่ะสิ
มีแต่เขาถามว่าไก่กับไข่ อันไหนเกิดก่อนกัน
คุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมครับ

นี่เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนของการทำขนมกุฎีจีนขั้นตอนนี้ทำอะไรครับพี่
อันนี้เราจะตีไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟู อันนี้มันจะฟูแล้ว เดี๋ยวเรา ค่ะ
จะเอาไปใส่กระมังผสมแป้งด้วยมือ
คือไม่มีการชั่งตัวต้องใช้ความชำนาญดู
เป็นขั้นตอนนี้ขั้นตอนอะไรครับพี่แหม่ม

ก็คือการเอาขนมที่ตักใส่พิมพ์แล้ว

ลงไปในเตา ค่ะ เนี่ยต้องระวังมือด้วยเพราะว่าตรงนี้เป็นเตาอบ ร้อนหมด เลยค่ะระวังมือ ด้วยนะ ร้อนมาก
ช่วงที่ต้องระวังอีกช่วงนึงค่ะเป็นช่วงขั้นตอนไหนแล้วต้องทำยังไงบ้างอะคะ
เราก็ขึ้นฐานนิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยวรอให้หน้ามันตึงหน่อยนึง
เดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันลองแต่งหน้าได้ค่ะ

คือที่มาของชื่อขนมอะค่ะเห็นบอกว่ามาจากโปรตุเกส
เป็นสูตรของชาวโปรตุเกสที่มาอยู่ที่นี่ทำกันขึ้นเพื่อแจกจ่ายในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่
นี่คือเค้กก้อนชิ้นแรกในประเทศไทย
เวลาผ่านไปแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชม
ขนมฝรั่งหรือว่าขนมกุฎีจีนสุกเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนนี้ต้องรีบทำอีกไหมคะเนี่ย ถ้าไม่รีบเดี๋ยวขนมมันจะมันจะร้อน มันจะถ้าทิ้งไว้นานถึง ขั้นไหม้
ไหมคะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะ มันกรอบจริงๆเนาะกรอบนอกนุ่มในเนาะอร่อยอะโอ้ย

ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ไปไหนจ้า หนูมาจ่ายตังค์ก่
คุณผู้ชม ตอนเดินมา เสียงแว่วๆพูดเรื่องเงินเรื่องทองอะไรไม่รู้งงไปหมด

วันนี้เต็มอิ่มค่ะสำหรับขั้นตอนการทำขนมฝรั่งหรือว่าขนมกุดีจีน
เรื่องราวในชุมชนกุฎีจีนฝั่งทนยังเยอะแยะเรายังกลับไม่ได้ค่ะ
เทปหน้าจะมีอะไรไปบุกไปตะลุยต่อแน่นอนนะคะแต่ว่าวันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่เคยเห็น ไม่เคยกิน ไม่เคยลอง

เอ้ายังจะตามมาอีก

กินอาหารโปรตุเกต
แล้วจ่ายค่าขนมกุดีจีนเขาอย่างเมื่อกี้

เดี๋ยวเขารู้อย่าพูดเดี๋ยวเขารู้

เอากินขนมไปแล้วพาไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทานอาหาร

แล้วจะให้คุณผู้ชมดูความน่ารักของตายายคู่นี้ด้วย
โอ้โหนี่ค่อยย่องมาด้านหลังว่าแต่ถืออะไรมาด้วยล่ะตา
อยากจะรู้มาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาในเบรกนี้มาดูเรื่องของความรักที่ไม่มีวันหมดอายุ

ยังรักเหมือนเดิมอย่างคู่คุณตาคุณยายคู่นี้ครับ

อ๋อ

แต่เรื่องของเรื่องดอกกุหลาบนี่

กซ้ายโยกขวาหลบไม่ให้คุณยายเขารู้
แล้วพอหันมาเท่านั้นแหละนี่เอาไปเลยจ้า

จริงนะโอ้ยปลูกเอาไว้ตั้ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก
นี่ดอกที่เก้าพันยังเหลืออีกตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกอยู่หน้าบ้าน

ได้ดอกแบบนี้ก็ชุ่มฉ่ำหัวใจ น่ารัก น่ารักมากเลย
จะต้องจำไปใช้บ้างนะเหล่าบรรดาพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลาย
ปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าววันนี้นะคะด้วยความด้วยภาพน่ารักของคุณพ่อท่านหนึ่ง
ที่ลืมดูลูกจนเผลอหลับไปอ้าวโดนแม่สิคะแม่จัดการเลยเป็นยังไงดูค่ะ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ